กับเรื่องของปัญหาแท็กซี่ยังไม่หมด

มีเยอะแล้วก็แจ้งไปที่กรมขนส่งเยอะมากที่สุดเลย

ใช้บริการแท็กซี่ถูกไล่ลงจากรถ

แล้วจะขับทำไมครับคุณขับแท็กซี่ฮะ
ทีนี้เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้

ถามว่าทำไมถึงไม่ไปล่ะคะ รถกูก็เลยไม่
ไป เอาแค่นี้คือขึ้นไปแล้ว แล้วแล้วแล้วแล้ว
มีปัญหาอะไร แล้วพูดพูดไม่พอกับพูดโดยสารได้ยังไงอะคะ คุณบอกว่าเป็น หนูถามอ้าวทำไมพูดจาแบบนี้ คุณนะสิ
ไม่ไปแล้วเราถามว่าไง ทำไมล่ะคะทำไมถึงไม่ไปเพราะอะไร แล้วคุณบอกว่าขี้เกียจไป อะบอกโอเคค่ะเดี๋ยวได้ ไม่เป็นไรไม่ ไปก็ได้เดี๋ยวแจ้งก็ได้ค่ะ อะ มีสิทธิ์หรือเปล่าคะ เออ แล้ว เจอกัน อืม แล้วแล้วท่านเนี้ ยแจ้งยัง แจ้งยัง
ทำแน่ค่ะ อื้อหือเป็นไงฮะ ขึ้นไปแล้วกลับรถปุ๊บ
ไล่ลงบอกว่าขี้เกียจไป คือเหตุผลมันรับไม่ได้อะ
นั้นไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้จะโดนอะไรไปบ้างนะฮะ
เถอะค่ะถ้าขนาดนี้แล้วแจ้งเถอะค่ะ มีใบหน้าชัดเจนนะครับ
น้องผู้หญิงคนนี้ก็นำคลิปเนี่ยไปโพสต์ระบุด้วยว่าอุดหวิดจะถูก
โชเฟอร์คนนี้ชกเอาเหมือนกันเพราะว่าหลังจากเธอบอกว่าจะแจ้งไปยังกรมการขนส่งทางบก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มเธอมากับเพื่อนสองคนนะฮะ
เธอสองคนเนี่ยก็เรียกแท็กซี่จะไปเอกมัยขึ้นบนรถและแท็กซี่กดมิเตอร์แล้วด้วยนะ
เธอก็บอกเส้นทางไปว่าจะไปตรงไหนคนขับก็กลับรถยังไม่ทันจะเสร็จเลยคุณผู้ชม
ก็ไล่ลงจากรถทั้งสองคนให้เหตุผลว่าขี้เกียจไป